ส่วนกรณีน้องลาเต้น้องเป็นเด็กออทิสติกอายุเก้าขวบนะครับ
ขออภัยครับแปดขวบแล้วจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับคือคุณแม่เนี่ยไปออกกำลังกาย
น้องมาเล่นน้ำคนเดียวฮะนี่ แหละครับ เดินมา ที่ลูกศรชี้ นะครับโอ้ น้องเดิน เดินออกมาเอง
มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ในบริเวณใกล้เคียงกับสระว่ายน้ำที่เกิดเหตุนะครับ
จะเห็นน้องลาเต้เห็นไหมครับมาคนเดียวฮะเดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้ว
นะครับไปที่สระว่ายน้ำขณะที่กล้องวงจรปิดบริเวณสระว่ายน้ำ
เห็นน้องลาเต้เนี่ยไปที่ขอบสระแล้วก็ถอดเสื้อผ้าครับ
ถอดเสื้อผ้าตรงนี้แล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่สักรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็ปีนขึ้นไปเล่นสไลเดอร์บ้างแต่ไม่ได้สไลด์ตัวลงมานะนะครับค่ะ
เนื่องจากสไลเดอร์มันไม่มีน้ำมันไม่ลื่นไงมันฝืด
จากนั้นน้องก็เดินนะฮะเดินลงไปในสระน้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะเดินไปถึงจุดที่น้ำมันลึก
คุณผู้ชมนะฮะเริ่มลงไปแล้วเริ่มลงไปแล้วนะนะครับ
เดี๋ยวน้องจะค่อยไปเข้าใจว่าสระเนี่ยมันมีความลาด
ลาดไปเรื่อยนะครับไปจนถึงจุดที่ลึกที่สุดของสระ
และจมหายไปในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามกล้องวงจรปิดครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกวริสนะครับ
วริศท่านเป็นรองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองสกลนครนะครับ
กับผู้ดูแลสถานที่เนี่ยไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
เพราะว่าสระว่ายน้ำดังกล่าวเป็นของเอกชนแล้วก็ปิดให้บริการครับ
ตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้านะฮะมีการปิดกั้นห้ามบุคคลภายนอกเข้าสระ
ส่วนสระว่ายน้ำนะครับปกติจะมีน้ำเนี่ยอยู่สักประมาณไม้บรรทัดหนึ่งอะ ค่ะ
เซนติเมตรนะครับเพื่อป้องกันสระไม่ให้มันเสียหายใช่ไหม
ส่วนระดับน้ำในสระที่มันสูงขึ้นในช่วงนี้ฝนตกเลยครับ

เที่ยงครึ่งแม่และญาติของน้องลาเต้ครับนิมนต์พระ
มาทำพิธีสวดเชิญดวงวิญญาณของน้องที่ริมสระว่ายน้ำ
แน่นอนครับท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ
โดยเฉพาะแม่แล้วก็น้องสาวอายุสามขวบของน้องลาเต้

กอดกันร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะฮะ
โอ้โหแล้วก็บอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะ

ให้ข้อมูลเพียงว่าญาติเนี่ยจะนำร่างของน้องนะครับ
ไว้ที่วัดป่าสุธาวาสตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนคร
แล้วก็จะมีพิธีสวดอภิษฐรรมนะครับ

แล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจวันศุกร์ที่สิบมิถุนายนครับ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องลาเต้ฮะ

คือไปเจอแล้วยังพยายามที่จะปั๊มหัวใจอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ทันจริงครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ